คุณผู้ชมครับในช่วงของการวิเคราะห์เศรษฐกิจ

วันนี้ไปพบกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
มาพร้อมกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
ซึ่งพอเราไปดูแล้วเนี่ยสาเหตุที่บริษัทรถยนต์อย่าง General Motors เนี่ย
ยอดขายเราโตดีก็เป็นเพราะพายุเฮอริเคน ฮะ เออ นะ
อุบัติเหตุหรือหรือเห้ ตุการณ์ต่างๆเนี่ยสามารถพลิกฟื้นวิกฤต โอครับ

พอจะเห็นว่าช่วงก่อนที่เจออเมริกาเจอเฮอริเคน
ไปหนึ่งลูกสองลูกถูกไหมฮะรถยนต์ของประชาชนเสียหาย
ทีนี้เขาก็อาจจะได้เงินประกันมาบาง ส่วนแล้วก็ อ่า ใช่
ช่วงที่ผ่านมาเราเห็นว่าเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นตัวดี
ทุกคนมีงานทำดังนั้น ทุกคนก็ได้โอกาสที่จะเปลี่ยน รถใหม่พอดีมี เงินอืม

ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้
การ เกิดเฮอริเคนเนี่ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนตอนแรก ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
โอ้โห กลายเป็น บริโภคมากขึ้นนะ นะครับทำให้เกิดการบริโภคอย่างมากขึ้น
แล้วเมื่อคืนนี้หุ้นอย่างดาวโจรก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสาม
เปอร์เซ็นต์หรือ แปดสิบสี่ จุดนะฮะ ขึ้นครับผม ก็ใช่ เอส แอนด์ พี ก็ขึ้นนะ ต่อนะครับ

เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดทุนไทยก็ยังบวกต่อฮะแต่บวกมาหนึ่งจุด อ่า
ปัจจุบันอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุดโดยประมาณ อ่านะ

เมื่อวานเนี่ยมีคณะกรรมการร่วมเอกชน สาม ฝ่ายครับ
มีสภาหอการค้าแห่ง ประเทศไทยอืม
สภาอุตสาหกรรมประเทศไทย แล้วก็รวมถึงสมาคมธนาคารไทย
ดีขึ้นกว่าที่เคยคาดการณ์ไว้ในอดีต
โอ้โหนี่เพิ่มมีการอัปเกรดเรื่อยเลยนะ
ใช่จากเดิมเนี่ยคาดการณ์ว่าจะอยู่
ถึงสี่ ตอนนี้ขยับเข้ามาใกล้ขึ้นใกล้สี่ซะด้วย ครับ
เป็น สามจุดเจ็ด ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ฮะ

นี่ก็เป็นอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้แหม ครับ
เกิดความคลึกคลื้นในตลาดหุ้นบ้านเรานะ
ก็ต้องไม่หนีไม่พ้นภาคการส่งออก
การส่งออกเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะโต หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห

ซึ่งตัวเลขเลขเจ็ดเนี่ยเป็น เป็นตัวเลขที่ภาครัฐเนี่ยอยากเห็นมากๆครับ
ท่านอยากเห็นเลขเจ็ดมากๆเลยนะครับอ่า
ส่วนเงินเฟ้อเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์

แล้วเงินเฟ้ออยู่ในระดับไม่เกินหนึ่งแล้วก็ไม่ต่ำมากนะ

ใช่ถือว่าเนี่ยการมีเงินเฟ้อนิด

ถือว่าแม่มัน เอื้อต่อการเติบโต

ถ้าเกิดมาดูช่วงครึ่งปีหลังที่เหลือ
จะเป็นช่วงที่แน่นอนคนไทยจะอุปโภคบริโภคกันเยอะอยู่แล้ว
ช่วงเทศกาลช่วงสิ้นปี
ให้ของขวัญผู้ยงผู้ใหญ่บางคนให้รางวัลตัวเอง
เอาวันนี้มีสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมเอาสัก
สั้น คุยเรื่องของสินค้าแบรนด์เนม
เพราะว่าหลายคนเนี่ยพอคุยปุ๊บเนี่ย

แน่นอนว่าถ้าเทียบกันเรื่องของคุณภาพ
ต่อเงินมูลค่าที่จ่ายไปเนี่ยพูดกันตรงว่าไม่คุ้ม

เพื่อ เขาเรียกขายขายราคาแบรนด์
ขายราคาแบรนด์เราซื้อแบรนด์ของเขา ใช่
ซึ่งผมลองไปสืบข้อมูลมาดูนะฮะจะเห็นว่า

แสนกว่าบาท นะฮะ นาฬิกงนาฬิกาต่างๆนะครับ หลัก แสน
แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเงินที่เราซื้อทุกปีทุกปีเนี่ยมาลงทุน อ่า
สิบ ปีเงินจะเป็นยังไงนะถ้าลงทุน สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
สิบ ปีมีเงิน เจ็ดแสนกว่าบาท โอ้

และถ้าเกิดลงทุนในตลาดทุนไทยที่ผลแทนเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย

จริงแล้วก็บอกว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยชอบใช้
ชอบชอบชอบบอกว่าให้ให้ รางวัลกับ ชีวิต ให้รางวัล ชีวิตเอ
แต่จริงแล้วรางวัลของชีวิตไม่จำเป็นต้องเป็นของนะ

เราสามารถเอาเงินตรงนี้ไปสร้างรอยของชีวิตโดยการไปลงทุนก็ได้
แล้วก็ถ้าเกิดไปลงทุนนะฮะแล้วก็เอาให้มันสานฝันเป้าเกษียณ
อันนี้ก็เป็นรางวัลชีวิตอย่างหนึ่งนะ
หรือไม่แบ่งบางส่วน นะมาซื้อแล้วก็เอาแบรนด์ที่มันแบบย่อมย่อมลงมาหน่อย ครับ อ่า

แล้วก็เก็บเงินอีกบางส่วนเนี่ยเพื่อ เกษียณ ครับ
อย่างผมลองคำนวณดูนะฮะถ้าเกิดลงทุน สิบ ปีนะครับ
งดซื้อกระเป๋าหลุยเนี่ยนะครับสิบปีเนี่ยจะมีเงินใช้ตอนเกษียณประมาณสักสี่ปี

โหนี่จะเห็นว่าเฮ้ยแค่แค่ลดสินค้า luxury ลงมา
ซื้อปีละใบก็ซื้อปีเว้นปี
เออนะครับเพราะ กระเป๋ามันคงใช้ไม่ไม่ไม่ได้ผุพังหรอกนะครับ นะก็เป็นไอก็ นะฮะอ่า
เป็นไอเดียหนึ่ง นะครับในการที่เราจะสามารถมีชีวิตมีความสุข กับรายได้ที่เรามีได้ครับผมอืม

นะครับจะเห็นว่า ค่าใช้จ่ายพวกนี้เราลดมาเปลี่ยนมาเป็นเงินทุนได้นะครับ นะครับ
แล้วมาออมในตลาดหุ้น ออมในกองทุนก็น่าจะช่วยให้เราสานฝันอะไรหลาย ๆ อย่าง
นอกเหนือจากการเกษียณอาจจะไปซื้อ บ้านส่งลูกเรียนก็ได้อ่า ครับ
ก็ขอให้ทุกคนเอาไปลองใช้ดู นะครับ ครับผมตรงนี้
ครับขอบคุณคำแนะนำสำหรับทั้งสองท่านในเช้าวันนี้นะฮะก็ลองไปปรับใช้เอาเงินนั้นหมุนเวียนไปใช้กับคุณในเรื่องของครอบครัวกันต่อได้นะครับ